ไปกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวฮือฮากันบ้างดีกว่า
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาแฝงมาอยู่ด้วย
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดนี้เลยค่ะ

รอดนตรีอยู่ช้านิดหนึ่ง

เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขามีไปพบเห็นรอยเขาบอกว่ามันเป็นร่องรอยที่มันแปลกประหลาดมาก
ลักษณะคล้ายกับพญานาคเนี่ยเลื้อยผ่านบริเวณท้ายรถกระบะ
ดูกันชัดมันรอยอะไรกันแน่

เล็งดีนะคะดิฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแหละ
แต่ร่องรอยที่ดูกับคล้ายกับรอยของสัตว์เลื้อยคลานมันก็คดเคี้ยวอยู่บริเวณฝาท้ายรถกระบะ
ทำให้นางน้อยทงอาสาอายุห้าสิบห้าปีเจ้าของรถเนี่ยเขาก็เลยเชื่อว่านี่แหละนะคือรอยของพญานาค
ก็ได้มีการนำดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้เพื่อขอโชคขอลาบค่ะ
นางน้อยยังเล่าต่อด้วยบอกว่ารถกระบะคันนี้ก็จอดไว้บริเวณหน้าบ้านพักในพื้นที่ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ซึ่งเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะก่อนจะปรากฏรอยพญานาคแบบนี้เธอได้มีการคุยกับเจ้าอาวาสวัดบ้านวังทอง
แล้วก็รับปากว่าจะชวนครอบครัวรวมทั้งชาวบ้านไปทำบุญกันที่โรงทานที่วัดซึ่งเธอเองเนี่ยก็เคยไปทำบุญแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
ซึ่งพอตื่นขึ้นมาตอนเช้าปั๊บ นี่เลยค่ะก็เห็นร่องร่องรอยประหลาดแบบนี้เป็น รอยคล้ายคล้ายกับรอยของพญานาคอยู่บนฝาท้ายรถกระบะของตัวเองนะคะครับ อืมครับ ค่ะ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวของเธอเนี่ยนะเป็นคนที่นับถือเจ้าปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมาเป็นอย่างมากอยู่แล้วโดยที่โหนประจำวัดเนี่ยก็เคยทักเธอด้วยว่าเธอเนี่ยนะเป็นลูกเป็นหลานบริวารเจ้าปู่ศรีสุโธมาก่อนด้วย ก็เลยยิ่งมีความเชื่อกันใหญ่เลยว่าเจ้าปู่ศรีสุโธจะมาโอ้โฮ ให้โชคให้ล
เรื่องน่าฮือฮาเหมือนกันนะเพราะบางทีเนี่ย รอยอะไรก็ไม่รู้ไงโผล่ มาแล้ว เราก็มีความเชื่ออยู่แล้วเนี่ยมันก็ สันนิษฐานได้ว่าอาจจะมีความเป็นไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็อยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะ คะ ครับ ใช่ค่ะนั่นน่ะ สิ ค่ะ อืมใช่
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอย่างที่คุณนิวนาวบอกนะเพราะว่าคนที่เขามีความเชื่อเรื่องของพญานาคเนี่ยเขาก็นับถือมากบูชากันมาก
แต่เอาจริงนะคุณรอยปกติถ้าเราจะพบเห็นกันถ้าเป็นสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเขาจะเลื้อยแนวขวางไหม
นั่นน่ะสิส่วนใหญ่ถ้าจะเห็นเป็นรอยก็น่าจะอยู่ในกระบะถูกไหม มันจะเลื้อย มันจะ อะไรง่ายกว่าแต่นี่ตรงฝาข้างตรงท้ายกระบะแบบนี้ โอ้มันแปลกดีนะ ใช่ไหมบนฝากระโปรงรถ อ่า
ลกเนอะเขาจะเลื้อยลักษณะด้านข้างยังไงอะไรอย่างนี้ จะเลื้อยไปได้ยังไงมันชันถูกไหมเป็นรอยอะไรได้ยังไง เออแปลกดีแปลกดี